มาช่วยอุดหนุนหนูน้อยยอดกระตันยูกันหน่อยดีกว่าค่ะ
น้องนำโชคอายุเพิ่งสิบสามเองนะคะช่วยเหลือครอบครัวในการหารายได้
น้องเขาบอกว่าก็เห็นมีพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์กันเยอะแยะเลย
อยากจะลองดู น้องก็เลยมีการไลฟ์ขายของทางช่องทางออนไลน์นะคะ ครับ
ก็ขายของบางทีก็เป็นอาหงอาหารที่คนในครอบครัวทำนี่แหละ
เป็นพวกของฝากเป็นอะไรแบบนี้ลองดูลีลาน้องกันหน่อยดีไหมคะ
เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะ
ครับ ถ้าพี่ไหนสนใจอะไรก็
ดี เอ็ม มาได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าพี่ไหนสนใจก็ ดี เอ็ม เข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ
ฝากกันกดแชร์หน่อยนะคะ ฝากกันกดแชร์หน่อยนะคะ
เอาใบนี้ปริ้นไม่ชัดเลย
ค่ะ น้องบอกว่าคนดูผมไม่ค่อยเยอะหรอก
แต่ก็พอหารายได้ปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้สุดยอดเลยน้องเอ้ย
น้องนำโชคนะคะเด็กชายนัทธพงศ์วงจันทร์อายุสิบสามเองค่ะ
ก็ขายพวกของฝากของกินฝีมือพ่อฝีมือยายอย่างนี้ค่ะ
ก็หารายได้ช่วงปิดเทอมนะคะอืม
วันนี้เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปบ้านน้องนำโชคเลย
อยู่ที่ตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะนี่นะคะ
ก็ไปดูอยากจะไปดูบรรยากาศน้องตอนที่มีการไลฟ์ขายของทางออนไลน์
อืม นี่คือบรรยากาศช่วงที่น้องกำลังไลฟ์
นี่ทีมข่าวก็เลยเก็บภาพมาฝากคุณยายนั่งดู แต่ว่า
คุณยายกับคุณตาเป็นแผนกแพ็คสินค้านะพี่อุ๋ย
เหรอนี่ค่ะแล้วน้องพูดเก่งมาก
หนูจะมาบอกว่ามีพี่ๆไทยรัฐทีวีนะครับเขามาชมนะครับ
ประมาณนี้นะครับนี่นะพี่พี่ไทยรัฐทีวีนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อัดกันอยู่นะครับนี่ครับ
ตอนนี้ก็อัดกันอยู่นะครับ หนูก็อยากขอบพระคุณพี่ๆไทยรัฐทีวีมากๆเลยนะครับ
ที่มาช่วยนะครับคุณยายและหนูนะครับแล้วก็หนูก็ดีใจมากมากเลยนะครับที่
ทีวีครับ
ได้ออกทีวีแล้วลูกนี่ค่ะอุดหนุนน้องกันหน่อยนะคะครับ
น้องก็บอกว่าก่อนหน้าที่จะมาไลฟ์ขายของเคยไปช่วยพ่อขายไก่ทอดตามตลาดนัด
ไปขอทุนจากคุณปู่ พันหนึ่ง สินค้าตอนแรกก็คือสบู่ค่ะ อ๋อเหรอ อ่า
ไปรับมาจากที่อื่นแล้วเอามาขายครับหลังหลังขายไปขายมาเริ่มรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร
นี่เห็นไหมรู้ความต้องการของลูกค้าลูกค้าชอบของกินก็เลยปรึกษากับพ่อที่ขายไก่ทอดอยู่แล้ว
ว่าเอ๊ะเราทำหนังไก่ทอดหมูสวรรค์หมูแดดเดียวมาขายดีไหม แล้วก็รับสินค้าจากจังหวัดใกล้เคียง
มาขายด้วยดีไหม เริ่มไลฟ์ขายของคือเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้มีรายได้แบ่งเบาภาระครอบครัวได้นะคะครับ อืม
สั่งซื้อไม่เยอะเท่าไหร่แต่นำโชคบอกผมไม่ท้อเลย
ตอนนั้นได้ออเดอร์น้อยกว่าหนูก็ไม่ค่อยท้อครับเพราะว่าก็ดีกว่าไม่ได้ครับ
หนูก็บอกคุณตาแบบนี้ครับว่าว่ามันได้น้อยแต่ว่าก็ได้ครับคุณตาก็ไม่ว่าอะไรครับคุณตาก็สนับสนุนต่ออยู่ครับ
จนณตอนนี้เป็นยังไงกระแส ก็ พอมีมาอยู่ครับตอนนี้ครับ
ใครอยากอุดหนุนน้องนะ เข้าไปที่เพจของน้องนี่นะฮะ ชื่อเพจนี้ ค่ะ ตายายขายทุกอย่าง อ่า

นี่แหละทางนี้นี่แหละนะครับคุณตาคุณยายคุณพ่อของน้องนำโชคบอกภูมิใจมากนะ
ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวลองฟังกันหน่อยนะฮะ
ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ช่วยอุดหนุนน้องแล้วคอย support น้องนะครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ ภูมิใจเนาะครับครับ ก็จะสนับสนุนเขาต่อไป สนับสนุนต่อไป

คุณยายก็รู้สึกดีใจหลายอบอุ่นมากอ่า

เบอร์โทรศัพท์กับโมโห
ห้ามไหมตอนแรกห้ามไหมคุณพ่อห้ามไหม

ช่วยซื้อหน่อยนี่พูดถึงหนังไก่ทอดแล้วอยากกินเลย

เห็นไหมมีนี่สินค้าอีกหลายอย่าง

ทุกผู้ชมครับน้องนำโชคเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านสงยางนะครับ
อยู่ที่ตำบลสงยางอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรนี่ครับ
คุณระวีการไปคุยกับคุณครูของน้องนำโชค

คือคุณครูบอกว่าปกตินำโชคเนี่ยคือเป็นเด็กดีอยู่แล้ว

แล้วมาพักหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมดูเหมือนกับ

มารู้ว่าอ๋อนำโชคเนี่ยเขากำลังเรียนรู้เรื่องการขายของออนไลน์

คุณครูก็เลยแบบอ้าวช่วยสนับสนุนช่วยแนะนำนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับน้องนำโชคก็เป็นที่รักของเพื่อนในห้องเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับ
ทุกคนยืนยันว่าน้องนำโชคเนี่ยมีน้ำใจเอาขนมมาให้เพื่อนกินอยู่เสมอ
อ่าแล้วเพื่อนเนี่ยก็จะคอยไปช่วยดูตอนเวลานำโชคเนี่ยไลฟ์ขายของอยู่

นำโชคบอกดูได้แต่เอฟด้วย ค่ะ

นี่นะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ

เป็นตัวอย่างของน้องหนูที่จะช่วยเหลือครอบครัว
นี่ทีมข่าวของเราก็เลยค้างหน้าเพจของน้องเอาไว้หน้าจอแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจะไปอุดหนุนน้องนะคะ
บางคนก็มีมือถือมีเน็ตมีอะไรนี่แหละ
ป้อมกันอย่างเดียวเลยเล่นเกมอย่างเดียว
ต้องใช้ให้ถูกวิธีให้เกิดประโยชน์ประโยชน์เยอะอยู่
เดี๋ยวมาแล้วพ่อขอเติมเกมหน่อย

จะบอกว่าให้ดูนำโชคด้วย